ดูกรณีที่เด็กช่างก็มีการยกพวกตีกันนะคะ
แล้วก็ส่งผลให้มีน้องนักเรียนชั้นปีที่หนึ่ง
ของวิทยาลัยเทคโนโลยีช่างอุตสาหกรรมกรุงเทพเนี่ย
เสียชีวิตนะคะชื่อว่านายธนาทิพย์เปี่ยมอยู่
หรือว่ามอสค่ะเมื่อคืนนี้มีการตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนแรก
เราไปพูดคุยกับคุณแม่ของน้องนะคะก็คือนางสาวสุกัญญานาคน้อยอายุห้าสิบเอ็ดปี
คุณแม่ของน้องมอสบอกว่าก็ยังรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตกใจมากสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นกับลูกเพราะลูกเนี่ยน้องมอสเนี่ยเข้าเรียนเทอมแรก
ที่ผ่านมาลูกเป็นคนดีไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใครส่วนเรื่องของคดีความคุณแม่ยืนยันเลยนะคะ
ว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแม้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะยังเป็นเยาวชนก็ตาม
อีกหนึ่งคนที่เมื่อวานนี้เราไปพูดคุยด้วยในงานศพของน้องมอสก็คือคุณพ่อ
คุณพ่อบอกว่าตอนนี้ไม่อยากให้สัมภาษณ์สื่อเลยนะยังทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
คุณพ่อบอกกับเราเพียงสั้นบอกว่า ก่อนที่น้องมอสเนี่ยจะมาเรียนช่างกล
ก็เคยทำใจไว้บ้างแล้วนะคะว่าอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีหรือเปล่าแต่มันเป็นความต้องการของลูกเนี่ย
ลูกอยากเรียนก็เลยไม่อยากไปห้ามค่ะเนี่ยคุณพ่อก็ร้องห่มร้องไห้แบบนี้นะคะ
เสียลูกไปนะคะอีกหนึ่งคนที่เราไปพูดคุยด้วยก็คือนายนัทนามสมมุติ
เพื่อนผู้ตายที่ก็อยู่ในเหตุการณ์เล่าวันเหตุการณ์ที่ให้ฟังเนี่ยนะคะ
บอกว่าตนเองเนี่ย ขี่รถซ้อนท้ายคนตายกลับบ้าน
ระหว่างทางไปพบกับกลุ่มนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีสมุทรปราการ
เรามีการทำกราฟิกจำลองให้คุณผู้ชมดูด้วย
คือนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีสมุทรปราการจอดรถอยู่บริเวณปั๊มแก๊ส
จากนั้นก็มีคนยิงปืนใส่ขึ้นมาหนึ่งนัดแต่ไม่โดนค่ะ
เขาเองก็เลยขับหลบหนีซึ่งกลุ่มนักศึกษาดังกล่าวก็ยังคงไล่ตาม
พอมาถึงจุดเกิดเหตุกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ปาระเบิดปิงปองใส่
เพื่อนที่มาด้วยขี่หนีไปอีกทาง
ขณะที่รถคันที่ตัวเองซ้อนมาถูกระเบิดปิงปอง
ก็เลยทำให้รถมันขับสายไปสายมาสายไปสายมา
พอถึงทางโค้งจุดเกิดเหตุคู่อริเร่งเครื่องแซงตัวเองขึ้นไป
หลังจากนั้นก็เบี่ยงขวาเพื่อให้ได้มุม
พอได้มุมเสร็จปุ๊บเอาละกระหน่ำยิงเลยสักประมาณ สามถึงสี่ นัดค่ะ
หลายลูกเลยพี่โอ้โหมีหลายลูกอะผมไม่นับไม่ได้หรอก

กูล้มแม่งปลาอัดตรงกูเลยเข้าเนี่ย
กูนั่งอยู่กูนั่งล้มแม่งปลาเข้าตรงไหลมาโดนกูเลย

มันยิงโดนเพื่อนผมที่อยู่ข้างหน้า
คือผมมาด้วยกันสามคนพี่เข้าใจป่ะ

พลตำรวจโทษสุธิพลวงปิ่น
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า
ถ้าเกิดว่าสองสถาบันเป็นคู่อริกัน
จะตีจะต่อยจะยิงกันก็ควรไปเคลียร์กันในพื้นที่
อย่ามาก่อเหตุบนถนนเพราะว่าจุดเกิดเหตุอยู่บนถนนศรีนครินทร์
มุ่งหน้าถนนบางนาตราดนะคะพบชนบอกแบบนี้
เพราะมิฉะนั้นแล้วคนที่เขาไม่รู้อิโน่อีเหน่
อาจจะโดนลูกหลงไปด้วยและอยากฝากเตือนไปถึงสถาบันการศึกษาต่าง
ให้มีมาตรการที่เข้มงวดอย่าให้ต้องถึงขั้นเข้าไป
ตรวจค้นอาวุธในสถาบันการศึกษาเลยนะ
เมื่อวานตอนช่วงหัวค่ำนะฮะทางด้านของผู้ปกครองของนักเรียนอาชีวะ
ซึ่งเป็นกลุ่มที่ก่อเหตุก็นำบุตรหลานหกคน
จำนวนนั้นเป็นเยาวชนสองไปพบตำรวจ
โดยตำรวจนั้นก็กันตัวทั้งหกคนไว้เป็นพยาน
แล้วก็จากการสอบปากคำทั้งหกคนก็รับนะฮะว่า
อยู่ในกลุ่มที่ก่อเหตุจริง
มีสมาชิกประมาณสักยี่สิบคนได้ครับ
ส่วนคนที่ก่อเหตุปลาระเบิดแล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงนั้นมีสามคน
แต่ก็ยังไม่สามารถระบุตัวตนได้ว่าเป็นใคร
โดยตำรวจยังไม่แจ้งข้อหาใดกับทั้งสองสถาบัน
ขอเวลาในการรวบรวมหลักฐานพยานชัดเจนก่อน
แล้วก็จะขออำนาจศาลออกไหมจับ
วัยรุ่นที่ก่อเหตุต่อไปนะครับ